คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งคุณพ่อแล้วกันนะคะ
อันนี้ก็สร้างเรื่องดีให้กับลูกเหมือนกัน
คุณไม้พี่รัฐค่ะหลายคนเนี่ยทราบไปแล้วนะคะ
ก็มีการจัดงานเล็กน้อยนะคะ

ให้ของขวัญวันเกิดลูกชายด้วยการบริจาคเงินเข้ามูลนิธิต่างค่ะ
แล้วก็ยังให้ทุนการศึกษาอีกสามแสนบาทด้วย
โอ้โหถือว่าเป็นของขวัญที่แบบว่าสร้างบุญสร้างกุศลให้ลูกชายไปด้วยเลยนะคะ
ปีนี้พ่อลูกเนี่ยเขาไม่ได้เจอกันค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นแหละ
แต่ทางฝั่งไม้ค่ะก็เลยขอทำบุญให้กับมูลนิธิต่าง
ทั้งหมดเนี่ยสามมูลนิธินะคะ
เพื่อสนับสนุนค่ะทางการแพทย์เป็นจำนวนเงินสามแสนบาท
แล้วก็ยังมอบทุนการศึกษานะให้ลูกชายด้วยอีกสามแสนบาทค่ะ
โอ้โหเป็นคุณพ่อที่วางอนาคตไว้ให้ลูกจริงเลยนะ
ทางด้านของสาวซาร่าค่ะ
ทางฝั่งของซาร่าคุณแม่ของน้องแม็กซ์เวลนี่แหละ
ก็ออกมาตอบโต้เพจข่าวข่าวหนึ่ง
ไปเขียนระบุไว้ว่าอุ้ยพี่ไมค์เนี่ยต้องโอนเงินเข้าบัญชีของลูกนะ
ก็เพราะว่ากลัวว่าเธอเนี่ยจะนำไปใช้เอง
ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเหมือนกันนะพี่แจ๊ค

เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรู้เห็นใดกับบัญชีนั้นเลย
แล้วก็ชื่อบัญชีก็ระบุชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าใครเป็นเจ้าของบัญชีใครมีสิทธิ์เบิกถอน
และสมุดบัญชีก็ไม่ได้อยู่ที่เธอด้วย
ก่อนหน้านี้ค่ะสารก็ตัดสินว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแม่
ที่จะนำเงินการศึกษาของลูกไปใช้
ตามที่คนบางกลุ่มนั้นกล่าวหาโดยไร้มนุษยธรรมค่ะ
ตอนนี้นะคะเธอเองค่ะก็มีหน้าที่ส่งเสียเลี้ยงดูค่ะ

และก็ยังต้องรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่าย
เรื่องการกินการอยู่ค่าใช้จิปปะถะ
แล้วก็ที่อยู่อาศัยแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
อันนั้นเธอได้อธิบายเอาไว้นะคะ
แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าวันเกิดของลูกเนี่ย

ไม่อยากให้เขาโตขึ้นมาแล้วมาเจอข่าวอะไรแบบนี้ค่ะ

นึกว่าอายุนะคะอายุประมาณเจ็ดขวบเนาะ

นะคะก็โตวันโตคืนจริงเนาะ